ที่ศรีสะเกดคุณเอกอมรเนี่ยแกนอนฝัน
นอนฝันว่าเห็นเทวดา
ตื่นเช้ามาภรรยาบอกเธอพญานาคเข้าไปในสวนน่ะ

ดูกันในหัวเขียวข่าวเด็ด
บ้านแห่งนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกคุณเอกอมรเดินเข้ามาในสวน
เจอต้นมะพร้าวที่ตนเองปลูกไว้ก็ไม่แปลกนี่
แต่ที่แปลกคือมันแทงยอดออกมาคล้ายพญานาคเก้าเสียนครับ
นี่แหละฮะบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าหมู่สาม

เป็นบ้านของคุณเอกอมรมโนรัฐอายุห้าสิบสี่ปี
โอ้ท่านเป็นนายกเทศด้วยนายกเทศมนตรีตำบลหนองใหญ่
ก็พาดูต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกอยู่ในสวนหลังบ้าน
นี่พี่เขาส่วนยอดของต้นมะพร้าวมันแทงยอดออกมา

คล้ายลำตัวพญานาคมีหงอนหงอนโผล่มาคล้ายพญานาคเก้าเสียนครับ
คุณเอกอมรก็เล่าย้อนให้ฟัง

คืนวันที่ยี่สิบสิงหาคมเนี่ย
ผมมานอนหลับฝันว่าเทวดาจะมาแสดงตนให้เห็น

ในสวนเห็นพญานาคมันเลื้อยเข้าไป
ผมก็ออกไปดูเห็นต้นมะพร้าวตนเองที่ปลูกไว้อายุสัก เจ็ดแปด เดือน
ยอดมันแทงออกมาลักษณะคล้ายพญานาค
วันก่อนก่อนหน้านี้ไม่เคยสังเกตเห็น
พอเมียทักปุ๊บตามมาดูเห็นจริง
ชาวบ้านก็ตามมาดูครับนี่ ส่องกันใหญ่ดูกันใหญ่
ดูมุมนั้นมุมนี้เอานิ้วชี้บ้างเอามือถือถ่ายบ้าง
คุณเอกอมรบอกตอนนั้นตกใจมากไม่คิดว่าฝันที่ฝันไว้เนี่ยมันจะเป็นความจริง
แต่เชื่อว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่พญานาค

เป็นพระแม่ธรณีและเทวดามาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นครับ
เชื่อว่าจะเป็นเริกงามยามดีบ้านเมืองจะอุดมสมบูรณ์

เอาเหรอ ประชาธิปไตยจะงอกงามด้วย

ส่วนชาวบ้านก็เอาดอกไม้ทูบเทียนครับมากราบไหว้กัน
บางคนเห็นเลขอะไรกันบ้างเห็นเจ็ดบ้าง
เห็นสามบ้างเห็นแปดบ้างเราไม่ได้ชี้นำ

คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้เห็นกับตาเลยนะ
เห็นกับตาเลยงูเห่าเลื้อยเข้ามอเตอร์ไซค์เธอยังใหม่ไหมยังใหม่ไหม ยังใหม่เอี่ยมเลยกู้ภัย ยังใหม่อยู่
มาถึงพี่หายังไงไม่เจอลื้อได้ไหมลื้อได้ไหม ลื้อได้ใช่ไหม เออก็งูมันเข้าไปทำไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าขี่ไปแล้วมันออกมาทำไงอะลื้อครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมลื้อไป ได้ได้คันใหม่เลยนะ
ลื้อมาลื้อมาลื้อไปเนี่ยครับถอดน็อตแล้ว ไม่เจอ นานกว่าหนึ่งชั่วโมงไม่เจอเอาออกทีละชิ้นทีละชิ้นก็แล้วแต่เธอบอกเธอเห็นจริงๆโอ้โหลื้อขนาดนี้เลยดอมดูดิ นะเนี่ยงูเห่า
เลื้อยเข้าไปอะนี่นะครับเหตุเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม นางสาวธัญลักษณ์ตันสกุล

ฉันเห็นจริงงูเห่าเนี่ยนะ
มันเลื้อยเข้าไปในรถทีแรกแล้วโอ้โหตัวเคืองเลยนะครับมี

เดี๋ยวถ้าขี่ไปมันออกมาตอนขี่รถอยู่ทำยังไง
กู้ภัยบอกลื้อนะได้ไหมอะลื้อได้ไหมเอาได้ได้ก็ลื้อลื้อก็ไม่
เจอคุณผู้ชม อะไรนะต้องต้องรื้อ รื้อ รื้อ เออไอ้แหม่รื้อรื้อเออนี่ แหละครับไม่เจองูนะครับทำยังไงอะต้องจ้างช่างมาประกอบรถอีก เออ จ้าง จ้างช่างมาประกอบรถอีกทีม อัวได้ไหมอัวได้ไหมหรือได้รื้ออย่างเดียว คนละอย่างกันเออ ครับ โอ้โหเดือดร้อนอีก ก็รถใหม่ อะ

ใช่ไหมก็งงมันงูไปอยู่ตรงไหนอาจจะเป็นงูเจ้าที่แต่หา
ไม่เจอโทษงูเจ้าที่ไว้ก่อน ถ้าหาไม่เจองูเจ้าที่เออนะครับอาจจะมาให้โชคก็ได้ ครับ
ดังนั้นจบ จบ สามห้าสามสี่พี่เบิร์ต เออมาจบจบไม่ได้ เออ โอเคโอเค จะทิ้งไว้อย่างนี้เหรอ ครับ ครับครับ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนมันออกมาค่อยว่ากัน

ค่ะคุณผู้ชมเนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ดัง
พาไปที่นี่สระบุรี
เพราะอะไรเดี๋ยวต้องไฮไลท์เอาไว้เลยศุกร์หน้า
จะไปออกรางวัลสลากินแบ่งสัญจรจ้า

เดี๋ยวจะหาว่าพวกเราสามคนไม่เตือน

ต้องไปเลยจวนผู้ว่า สองหนึ่งห้า จ้า สองหนึ่งห้า

พ่อเมืองคือผู้ว่าผลดำธรรมอายุห้าสิบเก้าปี
ดำรงตำแหน่งคนที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ
แล้วเลขทะเบียนรถเก๋งประจำตำแหน่ง

ส่วนรถ ทรานส์ฟอร์เมอร์

รถตู้เป็นเลขเบิ้ลด้วยพี่เบิร์ต

อยู่ที่ลำดับสิบเก้าของประเทศไทย
แล้วก็มีเลขรหัสโทรศัพท์ด้วยนะ
อาจจะโทรไปสระบุรีขึ้นต้น ศูนย์ สาม หก สิบสาม อำเภอ ครับ
แล้วเลขที่ตั้งศูนย์ราชการจังหวัด
ที่กองออกสลากมาออกรางวัล

สระบุรีเนี่ย บอกแล้วเดี๋ยวจะคึกคักคึกคัก

จริงเขาเป็นเมืองเนื้อเมืองวัว

อะไรนะ เหลือนมดีกับกะหรี่ปั๊บดาว